คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือว่าบรรดากลุ่มผู้ค้าพ่อค้าแม่ขาย

จากจะไปขายของที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท

ถ้ารวมตัวกันมาออกร้านมาตั้งร้านเนี่ย
จะได้ค่าเช่าราคาที่ถูกคนก็สนใจครับ
ก็ไปทำเอกสารเดินเรื่องต่าง

พอจะไปขายของจริงในพื้นที่ดังกล่าว

วันนี้หลายสิบคนครับพ่อค้าแม่ค้า
หอบหลักฐานเอกสารไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบนะครับ
โดยกลุ่มผู้ค้ากว่า ยี่สิบ คน
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสุขุมวิทนะครับ
ก็นำหลักฐานการจองพื้นที่ขายสินค้า
ไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปราม
เพื่อเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับนางสาวดา

หลังจากก่อนหน้านี้ครับนางสาวดา
หลอกให้กลุ่มผู้ค้าจับจองพื้นที่

นางสาวดากลับบอกว่าทางห้างสรรพสินค้า

และไม่ยอมคืนเงินให้กับบรรดากลุ่มผู้ค้านะครับ
ซึ่งนางสาวอุศนีรัตนสวัสดิ์

ทางกลุ่มรู้จักกับนางสาวดาก็จากการที่ได้ไปตั้ง
จุดแสดงสินค้าตามงานต่างๆในห้างสรรพสินค้า

จากนั้นครับนางสาวดาก็มาติดต่อ
ขอนามบัตรผู้ค้าร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้น

เดี๋ยวจะมีงานแสดงสินค้านะ
แล้วก็เปิดให้ร้านค้าเข้ามาเช่าพื้นที่จำหน่ายสินค้าภายในงานด้วย
มีค่าเช่าพื้นที่โดยเฉลี่ยราคาคือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
แต่ถ้าหากว่าสามารถจะหาเพื่อนมาร่วมออกบูธได้มากขึ้น
ค่าเช่าตัวเลขหมื่นกว่าบาทเนี่ยลดได้อีก
ดังนั้นครับก็เลยทำให้มีการปากต่อปากไปเชื้อเชิญกัน
เชิญชวนสมาชิกมาร่วมกันจับจองพื้นที่มากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ร้าน
แต่พอถึงเวลาปรากฏว่าไม่สามารถจะเข้าไปขายสินค้าได้จริง
และพอสอบถามไปยังห้างสรรพสินค้า จึงรู้ว่านางสาวดาเนี่ยไม่ได้ติดต่อขอเช่าพื้นที่นะครับ
กลุ่มผู้เสียหายก็พยายามที่จะทวงเงินคืนแต่ไม่สามารถติดต่อกับนางสาวดาได้
จึงรวมตัวกันเข้าแจ้งความในครั้งนี้